เรื่องของการท่องเที่ยวของประเทศไทยกันบ้างนะครับ

นะครับเพราะว่ามีงานท่องเที่ยวไทยไปทั่วโลก
หวังว่างานนี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยได้เป็นอย่างดี
จัดขึ้นตั้งแต่ สิบห้า กุมภาพันธ์
เรื่อยไปถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้

เป็นการเดินทางที่น่าจะสะดวกที่สุด

แต่ต้องเผื่อเวลาและต้องเตรียมใจหน่อยนะครับ
ที่จอดรถอาจจะมีจำนวนจำกัดพอสมควรเหมือนกัน

เขาคาดการณ์ว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทย
เพราะว่าพระเอกตอนนี้การท่องเที่ยวนั้น
คงต้องฝากความหวังเอาไว้อย่างมากเลยนะครับ
เพียงแค่ช่วงเวลาการจัดงาน สี่ห้า วันเนี่ย

จะมีเงินสะพัดหมุนเวียนประมาณสัก ห้าร้อย ล้านบาท

ตั๋วเครื่องบินภายในประเทศเริ่มต้น สี่ร้อยเก้าสิบ บาทต่อเที่ยว
แพ็คเกจเที่ยวกระบี่เกาะช้างเชียงใหม่
รวมอาหารรถรับส่งและที่พัก สาม วัน สอง คืน
เริ่มต้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ทัวร์ต่างประเทศไปกุ้ยหลิน หก วัน หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท
ไปญี่ปุ่น เจ็ด วัน ห้าหมื่นสามพัน บาท

เฉพาะในงานเที่ยวไทยไปทั่วโลกครั้งที่ ยี่สิบ
จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์
ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์

นายกสมาคมไทยบริการท่องเที่ยว

เป้าว่าตลอดทั้ง ห้า วันนี้
จะสามารถดึงดูดคนไทยและต่างชาติ
เข้าร่วมงานไม่ต่ำกว่า สี่แสน คน
และสร้างเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ล้านบาท
พร้อมชู สาม พื้นที่เด็ดอย่างโซนท่องเที่ยวไทย

ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เราขยายพื้นที่การจัดงานค่อนข้างจะมาก
เราใช้พื้นที่ทั้งหมดของศูนย์การประชุมแห่งชาติศิริกิจแห่งนี้
มีผู้มาร่วมออกบูธถึง หนึ่งพันสองร้อย บูธด้วยกัน

สิ่งที่เราคาดกันก็เราคาดหวังว่า

จะมีนักท่องเที่ยวเข้าชมงานไม่ต่ำกว่า สี่แสน คนนะครับ
ขอให้เกิดรายได้นะครับ
กระแสเงินหมุนเวียนในงานนี้ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ล้านบาทนะครับ
การจัดงานภายใต้ทีมท่องเที่ยวไทยไปทั่วโลก
ได้ทำให้หลายพื้นที่ของศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ไปด้วยบูธท่องเที่ยวจากรัฐบาลของประเทศต่าง
อย่างเช่นเกาหลีใต้ สิงคโปร์ ญี่ปุ่น มาเลเซีย และอินโดนีเซียเป็นต้น
ผู้จัดงานตั้งเป้าว่าการนำบูธท่องเที่ยวต่างประเทศมารวมไว้ที่งานนี้
จะทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนนักท่องเที่ยวระหว่างกัน
ซึ่งจากการสำรวจความคิดเห็นของผู้ร่วมงานพบว่า
เกาหลีใต้และญี่ปุ่นยังคงเป็นประเทศที่คนไทยให้ความสนใจมากที่สุด
เนื่องจากราคาเข้าถึงง่าย
ก็ดูเป็นเกาหลีกับญี่ปุ่นไว้เพราะว่าช่วงนี้ญี่ปุ่นก็น่าไปเที่ยวอยู่

เกาหลีจะถูกกว่าญี่ปุ่นอยู่แล้วค่ะช่วงนี้
แล้วก็ราคาถือว่าราคาก็ไม่แพงนะคะถือว่าน่าสนใจอยู่ช่วงนี้
แล้วก็มีการมีหลายบูธทำให้ราคาเนี่ยน่าสนใจเยอะ

ที่เดินหน้าจัดโปรโมท สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด พลัส
เพื่อโปรโมทเมืองท่องเที่ยวเมืองรองให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น
โดยการใช้กลยุทธ์ชูอาหารและของดีท้องถิ่น
หวังเพิ่มลูกค้าระดับไฮเอ็น
ที่มีกำลังจับจ่ายสูงปลุกกระแสการท่องเที่ยวในประเทศด้วย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน